การปรากฏว่าไฟลุกพลึบทันทีนะครับ
เกิดเหตุย่างสดจนเสียชีวิตคาซากรถ
นี่ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะไประงับเหตุนะครับ

สิ่งสำคัญที่สุดพยายามช่วยคนที่ติดอยู่ภายในรถ
ออกมากู้ชีพให้ได้แต่ปรากฏว่าไม่ทันการครับ
เพราะว่าเขาเสียชีวิตภายในรถนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนบ้านไร่บ้านสาราคลอง
ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ

มีรถกระบะประสบอุบัติเหตุเฉียวชนกันจนมี
หนึ่งคันเกิดเพลิงไหม้บริเวณห้องเครื่อง
ลามไปยังห้องโดยสารจนทำให้นายสุพมงคล
อายุ ห้าสิบเก้า ปีคนขับรถกระบะคันนี้
ถูกเพลิงไหม้หนีออกมาไม่ทันจนย่างสดเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ
อกจากนี้ยังพบรถกระบะอีกคันนะฮะ
มีคนขับเป็นชายหนึ่งคนแล้วก็มีผู้โดยสาร

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถที่จะช่วยเหลือออกมาได้

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

ต้องช่วยกันปั๊มน้ำสูบน้ำจากริมคลอง
ข้างถนนมาดับเพลิงที่กำลังไหม้รถนะฮะ
เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ

ส่วนศพผู้เสียชีวิตจะส่งไปชนะสูตร

ก่อนจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ